สำหรับว่าที่เจ้าสาวนะคะน้องมิวนิษฐานั่นเองค่ะ
โดนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปได้เห็นความหวานกันไปแล้วนะคะ
ก็เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวกันแล้วแหละ
หลังจากที่โดนแฟนนุ่มดีกรีทายาทใหญ่คูหาเปรมกิจ

คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี่เอง

คนไหนที่จะตามมิวไปติดบ้างหรือเปล่า

ก็มีไปปรึกษากี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยแต่ง

คือเขาก็คงไม่คิดว่าแบบที่มิวลงไปเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เพราะเห็นแต้วบอกว่าไลน์ไปถามว่านี่ข่าวจริงหรือข่าว ใช่พี่

มีถามถามเนี่ยมีใครจะตามลงมาบ้าง ก็ถามทุกคนเกี่ยงกันว่าเชิญก่อนเลยเชิญก่อนเลย สงสัย

กะลีนตามไปแน่นอน ดิฉันตกใจพี่แจ๊คมากเลย
จะต้องตามเขาไปแน่ เออก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ